หนุ่มวิศวกรอายุ สามสิบสาม ปีไปตามง้อแฟนกลางดึก
ไม่สำเร็จครับประชดรักประชดชีวิตด้วยการกระโดดลงมาจากคอนโดเสียชีวิตครับ
ก็เดินทางไปพร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลชนบุรีครับแล้วก็กู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์นะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปพบร่างของนายสมภพลบภัยบรินอายุสามสิบสามปี
เป็นวิศวกรบริษัทแห่งหนึ่งครับนอนเสียชีวิตอยู่ลานจอดรถข้างตึกเอสภาพคอหักแขนหักศีรษะแตกเป็นแผลชะกันทีเดียวนะครับ
สอบถามนายสุริยันรัตนสมบูรณ์รปภของคอนโดก็บอกว่าเมื่อสักประมาณสักตีสองครับ
ผู้ตายเนี่ยขับรถกระบะไปจอดหน้าคอนโดแล้วบอกว่าจะไปหาแฟน แฟนอยู่ที่ห้อง สี่หนึ่งสอง ชั้น สี่ ให้มาหาตัวเองด้วย
สุดท้ายเขาบอกว่าเห็นว่าเป็นแฟนกัน ก็เลยเคยหาเป็นประจำก็เลยเปิดประตูให้เข้าไปหาแฟน
หายไปพักหนึ่งครับครึ่งชั่วโมงได้ยินเสียงดังที่พื้นที่จุดเกิดเหตุก็รีบเดินไปดูเห็นแล้วตกใจมาก
พบว่านายสมภพกระโดดลงมาจากคอนโดคุณผู้ชมเสียชีวิตแล้วครับ
ตำรวจขึ้นไปตรวจสอบชั้นสี่พบว่าหน้าต่างตรงที่บันไดเนี่ยบันไดหนีไฟเนี่ยเปิดออกมานะครับ
และตรงข้ามกับห้องที่เกิดเหตุก็เรียกคนในห้องออกมาพบ
ทราบชื่อนางสาววรลักษณ์ปั้นทอง พอทราบเรื่องว่าแฟนนุ่มกระโดดมาเสียชีวิตร้องไห้โฮเลย
ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ
สอบถามจับใจความได้ว่าคบหากับแฟนคนนี้ประมาณหนึ่งปี
แต่ผู้ตายผู้ชายคนนี้เป็นคนขี้หึงมากทะเลาะกันบ่อย
ตนเองก็ไปขอเลิกกับฝ่ายชายแต่ผู้ตายไม่ยอม
ตามไปง้อขอคืนดีตลอดเวลาโทรศัพท์ไปหาบ้าง
ตอนสี่ทุ่มก่อนเกิดเหตุก็โทรมาแล้วครั้งหนึ่ง
บอกให้ออกไปนั่งดื่มเป็นเพื่อนที่สถานบริการแห่งหนึ่ง
แต่ฝ่ายหญิงไม่ไปเพราะว่าต้องทำงานแต่เช้า
แล้วก็ไม่ได้ให้ผู้ตายมาหาด้วย
เมืองต้นตำรวจก็คาดกันว่าผู้ตายจะมาเรียกร้องขอให้แฟนคืนดี
เปิดประตูให้แต่แฟนไม่ยอมเปิด
ด้วยความอาจจะเมามาด้วยน้อยใจครับ
แล้วก็กระโดดตึกกระโดดคอนโดประชดเสียชีวิตเลย
แฟนสาวก็เนี่ยร้องไห้เสียใจนะครับ